สวัสดี ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับผม สด ให้เยอะ วันพฤหัสมาพร้อมกับรถติดแล้วก็ฝนตกหนัก เลยล่ะ นะ เดินมา ฝนตก ตก ตก นี่มาเกือบไม่ทันนะเนี่ย อืมเห็นไหม

ผมอยากให้รถเฉียวคุณไปจริง
ชอบให้รถเฉียวเล่นจะได้ไม่รู้สึกมีอะไรบ้าง

เออเพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้ให้ลูกทีมงานวิ่งไปตามหาพระ

เรื่องที่เป็นคนพูดถึง เออพี่น่าน่าสงสาร มีมีควายอะไร เป็นระทึกนะฮะมดดำตะปบชาวบ้าน หมีหมี หมีตะปบชาวบ้านนะฮะบอกล่า อีบ้า หมีควาย ที่เขาเลี้ยงไว้กับหมูป่า

ก็เลยโดนตะปบแล้วก็ลากเข้าไปในคอก

เผยนะฮะบอกหลังที่หลวงพ่อมรณภาพไปนะฮะ
สัตว์ที่เลี้ยงไว้เนี่ยเหมือนโดนทิ้ง ยิ่งพวกหมูป่านะมีการขยายพันธุ์กว่า ห้าร้อย ตัว อดอยากจนกระทั่งหมูป่า ตอนนี้ใช่ไหม
ตัวใหญ่ที่เลี้ยงเอาไว้ที่วัดหลวงปู่ละมัยหรือสำนักสงฆ์สวนป่าสมุนไพรหลวงปู่ละมัยนะครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองเชชบูรณ์เนี่ยนะครับ
ทำร้ายคนที่เข้าไปในวัดได้รับบาดเจ็บ

ทราบชื่อต่อมาว่าชื่อในฝนนะครับ
มีบาดแผลถูกหมีกัดที่ลำคอ
แขนซ้ายนะครับแล้วก็ชายโครง

เนื้อเนี่ยนะฮะหายไปทั้งก้อนเลย
เห็นถึงอวัยวะภายในเลยนะฮะ

จากการตรวจสอบนะครับที่สำนักสงฆ์

ได้รับเลี้ยงหมูป่าที่มีคนบริจาคไว้

ก็เลยได้มีการก่อสร้างนะฮะ
เป็นกำแพงกั้นเอาไว้สูงกว่าหนึ่งเมตร

มีเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เศษนะครับ
แล้วก็ได้เลี้ยงหมีควายชื่อไอ้แก้วเอาไว้ด้วย

ปกตินะเจ้าแก้วเนี่ยไม่เคยทำร้ายใครนะ

จนกระทั่งเมื่อเช้านี้ของวันที่สองนะครับ

แจ้งความประสงค์จะขอรับหมูป่าไปเลี้ยง
จะไปขยายพันธุ์ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่า

ก็ไม่รู้อาจจะขยายพันธุ์อาจจะลูกของเขาหรืออะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้คือประชากรของหมูในวัด เยอะมาก

โอเคแต่ระหว่างที่ชาวบ้านไปรอรับบริจาคหมูป่า
นะครับก็คือก็เกิดเหตุขึ้นนะฮะ
คือระหว่างที่ระหว่างที่พระพระองค์นี้นะครับรูปนี้ออกไปทำธุระนอกวัด
ก็เลยได้รับโทรศัพท์บอกว่ามีคนอยู่ในการเมาสุรา
อาจทำให้หมีเนี่ยรำคาญก็เลยตะปบแขนคว้าได้
แล้วก็ดึงล่วงตกไปในบ่อเลี้ยงหมู
หลังจากนั้นก็ไปกัดนะฮะเข้าไปกัดกัดกัด
ก็เลยรีบเดินทางกลับมาช่วยเหลือนะฮะ
แล้วก็ช่วยกันดึงตัวในฝนเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลที่เมืองเพชรบูรณ์

มีเจ้าหน้าที่บริษัทแจ้งว่าขอรับหมีตัวนี้ไปดูแลด้วย

หากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอยากจะรับไปดูแล
ส่วนทางด้านนายไกรสอนนะครับที่เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็บอกว่าภายหลังตรวจสถานที่เกิดเหตุแล้ว
ขณะนี้ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหารือกัน

หมีตัวนี้มีการทำสัญญาระหว่างสำนักสงฆ์กับสำนักงานป่าไม้
ว่าให้นำมาดูแลเลี้ยงดูอย่างถูกต้อง
แต่หากมีปัญหาก็ต้องขนย้ายไปเลี้ยงไว้ที่สถานที่เหมาะสม
จึงจะขนย้ายไปเลี้ยงที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าแทนนะครับ
นี่นะฮะแล้วก็หมูป่าเนี่ยที่อยู่ห้าร้อยตัวทางสำนักสงฆ์เนี่ยนะฮะ
ซึ่งพระที่เลี้ยงดูเนี่ยก็เพิ่งจะขอความช่วยเหลือจากจังหวัด

เพราะว่าขยายพันธุ์แล้วก็อดหยากมากเลยนะฮะ
คือหมูป่าเนี่ยขยายพันธุ์แบบรวดเร็วมากเขาว่าอย่างนั้น
ตอนนี้อาการของในฝนเองนะครับก็

แต่ก็คือเมาเหล้าแล้วเอาดอกไม้ไปแห่
เขาก็ดึงตกมาเลย
มันก็ไม่ได้เตี้ยนะที่กั้นเนี่ย

ใช่ พันกว่าเข็ม พันกว่าเข็มคุณแม่

สองข้าง หมีมันคงดุเนอะ

เอฟ ซี มายูเป็ดน้ำโตมาอยาก
อ้าว ตบปาก อ่า

เอาละเมื่อวานนี้เราเห็นหลายจังหวัดนายก

แต่ขนาดนี้ขอเตือน สามสิบ จังหวัด
เหนืออีสานตะวันออก

ถึงหนักมากครับในช่วงเวลาที่
แต่วันที่สี่ถึงวันที่หกสิงหาคม
น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากมาแน่นอนดินโคลนถล่ม

เปิดเผยว่าจากการติดตามสถานการณ์
สภาวะอากาศเป็นปัจจัยเสี่ยงเชิงพื้นที่

กรมชลประธานกรมทรัพยากรธรณี

หลายที่ทุกหน่วยงานมาร่วมกัน

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องลาหูนี่

ภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตก

หนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่

น้ำป่าไหลหลากทุกอย่างที่เราเคยได้ยินมา
รวมไปถึงดินถล่มในพื้นที่เสี่ยงได้

เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิษฐสุโขทัยพิสุนุโลกเพชรชบูรณ์
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสอง จังหวัดหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬ
อุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นร้อยเอ็ดกาลสินยะโสธร

ภาคตะวันออกชนบุรีระยองจันทบุรีตราด
ภาคใต้ก็คือระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
ซึ่งทั้งหมด สามสิบ จังหวัดนี้น่าจะได้รับฝนกันเต็ม
ฝนจะตกหนักถึงหนักมากซึ่งเขาประกาศไว้ก่อนแล้วนะฮะ
น้ำท่วมฉับพันธุ์อาจจะเกิดขึ้นจากพื้นที่ของคุณ

แล้วก็ดินถล่มในพื้นที่เสี่ยงภัย
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงทั้งสามสิบจังหวัดดังกล่าว
ติดตามพยากรอากาศอย่างใกล้ชิด
แล้วก็จะมีการประกาศเตือนภัยเป็นระยะอย่างเคร่งคัด
ระมัดระวังปริมาณน้ำฝนสะสมพอสมควร
อันนี้มันเกิดจากอิทธิพลลาหูอยู่แล้ว
คืออย่างนี้เมื่อกี้ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องลาหูเนี่ยนะ

คือผมมันเป็นคนเกิดราศีกรกฎ
ทีนี้ก็มีหลายคนมาทำนายไทยทักไว้
หนึ่งในคนที่ทำนายไทยทักเนี่ยนะฮะได้มีการบอกว่า
คอยดูนะว่าให้ดูดีนะฮะ
ก่อนที่จะรับลาหูคือวันที่สี่สิงหา

ผมเนี่ยนะก่อนนั้นจะมีอาการทางด้านการป่วย
จะมีอาการป่วยและป่วยเป็นโรคเก่าจะกลับมา
ที่เขาบอกนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือ
เรื่องของรถเนี่ยจะต้องมีการเสียเงินกับรถ
เชื่อไหมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
นะฮะวันจันทร์ที่ผ่านมาผมนอนอยู่ดีๆเนี่ยนอน

แล้วเป็นเหมือนแบบอาเจียนออกมาจากปากพุ่งปื๊ดออกมาเลย

ปรากฏว่าผมเป็นกรดไหลย้อนกลับมา
เก่าที่ผมเคยเป็นกลับมา
อีกอย่างหนึ่งคือรถผมเนี่ยขับอยู่ดีนะ

เข้าไปในบ้านตื่นเช้าออกมาจะออกมาทำงาน

คือลาหูนั่นแหละคือลาหูผมงงมากเลยแล้วเป็นไปตาม

ปีครึ่งนะตั้งแต่ตัวเองโดนมานะไม่กล้าลงทุนทำอะไรเลย

แต่เขาบอกว่าลาหูราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นผลบวก
แต่วันนี้ทางไทยรัฐทีวีสักสองทุ่ม
หมอช้างนะฮะจะถามตอบเกี่ยวกับราหูย้ายในครั้งนี้
วันนี้ไทยรัฐออนไลน์เขามีการสรุปมาบ้างแล้วนะ
ว่าไอ้ราศีที่จะต้องโดนลาหูเนี่ย
ก็เยอะอยู่ที่ที่มีราหูเกี่ยวกับมังกรกรกฎคือคุณ
คนที่เกิดมังกรกรกฎเนี่ยก็จะมีเอฟเคตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ตลอดทั้งอาทิตย์ส่วน ราศีที่จะดีขึ้นก็อย่างเนี้ย
แต่ก่อนหลุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นราศีสิงศ์นะฮะ

ก็คือตอนที่ตอนที่ราหูกำลังออกเนี่ยเขาจะดีด เขาจะดีดนี่นี่
คือวันนี้หมอช้างเขาบอกสองราหูที่ถีบออกก่อน
ราศีตุลนะฮะราศีตุลคือท่านที่เกิด
วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม ราศีกุม ราศีตุ๊ดเอาแน่ๆ
กุม กุม สิบสามกุมภาถึงสิบสี่มีนาเนี่ย กุมกุมกุม
ก็จะเขาบอกว่าหลังจากที่ลาหูถีบออกจะบุกเบิกสิ่งใหม่

คุณหนุ่มโดนลาหูอมหรือโดนมดดำอมกันแน่

ราศีสิงศ์สิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายน

ส่วนราวสองราศีที่ราหูเข้าก็คือราศีกรกฎกับราศีมังกร
แต่เขาบอกว่าสองราศีเนี่ยเมื่อราหูเข้า
อย่างคุณถ้าทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ถ้าธุรกิจออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าขายออนไลน์
คุณเตรียมรวยแต่ในขณะเดียวกันราศีมังกรรวยขึ้น
จะมีมือที่สามมีอุบัติเหตุแต่คุณก็บอกว่าอย่าแลด
ราศีกรกฎอย่าแรด อย่าแรดคืออย่าไปแรดมาก
ไม่แต่ผมมาป่วยไงเอาพี่ม้าหน่อยได้ไหมส่งตั้งราหูเดี๋ยวค่อยมาต่อนะ
เดี๋ยวค่อยไปดูหมอช้างจะตอบในเฟซบุ๊คไลฟ์ของไทยรัฐวันนี้
แต่ก็ไม่แน่เสมอไปอยากจะรู้ว่าแพทย์นับประพานี่เขาแบบราศีอะไร

หมอลักษณ์เขาดูไว้ก่อนแล้วเขาบอกก่อนลาหูย้ายแพทย์จะดีขึ้น
วันที่ สาม สิงหาคมนะฮะที่สำนักอัยการสูงสุดนะฮะนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
เปิดเผยว่าคดีที่สำนักสำนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสามเนี่ยได้รับสำนวนการสอบเอ่อเรียกได้ว่าสอบสวนนะฮะ
พร้อมกับความเห็นนะจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่งกล่าวว่านางสาวณปภานะหรือว่าแพทณปภานี่แหละค่ะนะ
ภรรยาของนายอัครกิจนะหรือว่าเบนเลสซิ่งเนี่ยนะซึ่งเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องของสมคบฟอกเงินนะแล้วก็ยาเสพติด
ล่าสุดเนี่ยพนักงานอัยการเนี่ยที่ได้รับผิดชอบสำนวนคดีเนี่ยพิจารณาสำนวนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เสนอความเห็นตามลำดับขั้น
มีเรียกว่าเป็นเป็นชั้นมีคำสั่งให้ไม่ฟ้องนางสาวณปภาแล้วนะคะในข้อหาสมคบฟอกเงินยาเสพติดนะคะ
เนื่องจากพิจารณาหลักฐานในสำนวนว่าไม่มีหลักฐานว่านางสาวณปภาเนี่ยได้ร่วมกันฟอกเงิน หรือว่าสมคบกันฟอกเงินกับผู้ต้องหารายอื่นๆ
จึงมีคำสั่งไม่ฟ้องแล้วก็ขอให้ศาลมีหมายปล่อยนางสาวนับประพาแล้ววันนี้ค่ะ

มองว่าเป็นคนละเรื่องกันนะฮะเนื่องจากพยานหลักฐานในคดีแล้วก็ลักษณะพฤติการมีความแตกต่างกันนะฮะ
เชื่อว่าการพิจารณาในชั้นศาลเนี่ยจะไม่มีผลต่อคดีเบนเลสซิ่งค่ะ
ล่าสุดเนี่ยข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์เนี่ยก็ได้สอบถามไปทางแพทย์ณปภานะคะ
หลังจากที่อายการสั่งไม่ฟ้องก็ได้รับการเปิดเผยว่า
ทราบแล้วกับคำสั่งของทางอัยการนะฮะต่อไปนี้เนี่ยนะคะก็ขอเดินหน้าทำงานเลี้ยงลูก
น้องเรสซิ่งต่อไปอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็ส่วนมีนัดรายการรายงานตัวนะฮะ
วันที่เจ็ดสิงหาคมกับอายการซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ยังจะต้องไปอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาเบื้องต้นแพทย์ก็ทำงานอย่างสบายใจได้แล้วล่ะนางบริสุทธิ์แล้ว
ว่าที่ไปเกี่ยวเงินที่นางหามาไปเกี่ยวกับยาเสพติดไปเกี่ยวกับเครือข่ายศาสนาหรือเปล่า

วันนี้ไม่ใช่แล้ววันนี้นางถือเป็นคนบริสุทธิ์แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้นางก็กลับมาทำงานเลี้ยงลูกได้อย่างเต็มที่เต็มเต็มเหนียวแล้วนะฮะ
แต่ขนาดเดียวกันน้องเรสซิ่งสักนิดไหม
เฮดังเลยเมื่อผลงานชิ้นแรกของน้องมีแล้วนะ ยังไม่ขวบเลย อ่าอ่า ครับ

นี่เพลงไม่ใช่นั่นแพทย์
ล่าสุดได้มีการปล่อยเอ็มวีเพลงนี้ออกมา
โดยในเอ็มวีบอกเล่าถึงเรื่องราวของคนที่ไร้หนทางชีวิตมืดมนต
แต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นไปได้เพราะมีกำลังใจที่ดี
ซึ่งงานนี้แพทย์นับประพาก็มาถ่ายทอดอารมณ์ที่ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราว
มรสุมอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยแต่ก็ผ่านมันมาได้
เพราะมีลูกน้อยเข้ามาเป็นดังแสงไฟที่คอยเป็นกำลังใจให้ชีวิตสู้ต่อไป
ทำเอาแฟนที่แบบว่าเฮ้ยเป็นเอ็มวีที่ปล่อยมาปุ๊บ
คนน้ำตาไหลกันคนน้ำตาไหลกันแล้วก็
เอฟ ซี ของน้องเรสซิ่งก็เยอะเหลือเกินนะฮะ

เปิ้ลนาคอนบอก เออวันนั้นก่อน เหรอ
ฮะนี่วันนี้มีอะไรมาให้ดูดี
ตอสปิติพิรมพักดีเขาฝากมาให้

เมดบายตอสนี่นะฮะเป็นซอสพริกอเนกประสงค์นะฮะนี่ตราซอสพริกพริก

จะเอาไปจิ้มไก่จิ้มอะไรได้หมดเลย

แสบ อ๋อตอนนี้คุณตอสหันมาขายพริก

คุณตอสขายน้ำพริก สูตร เห็นบอกว่าไปได้สูตรมา แล้วก็เลยมาปรับปรับปรุง
ให้แบบเหมือนกับให้มันเข้ากับคนไทยมากขึ้น สุดยอดมาก
กินกับลูกชิ้นไข่เจียวเฟรนช์ฟรายเขาบอกอร่อยเหลือเกิน
ไม่มีเขาปิดอยู่ อ๋อที่วันนี้ดาราเขาลงไอจีกันเยอะนี่อันนี้เลย
ขอสองอันจะเอาไปพม่า อะไรอะสองอันเขาให้เขาคนละ
คุณยายม้าบอกเขาเอาคืนเขาเอาคืนว่ะ ไม่ไม่ไม่เขาให้
ให้เลย ไอ้ที่เธอเอาคืนเหรอ เธอเอาคืนเหรอ ฮะ เธอจะเอาคืนเหรอ เอาคืนอะไร ต้องให้หนูสิ
อันนี้ของคุณแม่คือเพื่อการแสดงและการทำการค้าแต่ของหนูเขาให้จริง
เอาคืนแม่พักพักพักช่วงหน้าอะไรเนี่ย
ลงโทษให้กินน้ำจากโถส้วมเหรอ ที่ไหน คือมีมีคลิปประเทศจีนเมืองจีนนั่นแหละ

กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะถ้าสมมุติจะพูดจริงเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย
แต่คนในประเทศไทยเอามาแชร์กันเยอะเหลือเกิน
คือชาวเน็ตเนี่ยจวกยับเลยบริษัทในจีนคุณวิธีการลงโทษพนักงานสองคนว่า
สาเหตุคือทำงานไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพ
แล้ว สิ่งที่เขาทำคือบังคับให้ทั้งคู่ไปตักน้ำจากโถส้วมแล้วก็มากินนั่นคือบทลงโทษ
จนคนนึงอาการที่ตามมาคืออาการท้องร่วงแล้วก็กินอะไรคุณคุณนึกออกมากินอะไรเป็นอะไรคุณจะมาเป็นอะไร
ขนลุกขนลุกนางขนลุกช่วงนี้นางขนลุก
ไม่มันขยะแขยงบ้าเลย
ใช่เขาคงจะเป็นเขาคงจะเป็นเหมือนคุณไอ้ม้านึกออกไหมว่าเขากินข้าวไม่ลงไปอะไร

คือมันเป็นข่าวที่ถูกแชร์ผ่านโลกออนไลน์เมื่อมีบริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งเขาไม่ได้เปิดเผยเป็นบริษัทอะไรนะลงโทษพนักงานสองคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคน
โทษฐานทำงานแย่แล้วก็ผลงานออกมาเนี่ยไม่เข้าเป้าคุณ
บังคับให้พนักงานส่งนั่นแหละอย่างที่บอกเอาแก้ว ไปตักน้ำจากส้วมแล้วก็มากิน
นะฮะ จึงทางเว็บไซต์ของทางเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะฮะเขาคลิป วิดีโอบันทึกเขตน่าสะอิดสะเอียนมาเป็นคลิปด้วยนะคุณ
เดี๋ยวจะมีด้วยเหรอ มีคลิปเหรอ มี แล้วยังไงต่อ

เขาบอกว่านี่แหละก็ตักถิ่นที่เล่าให้ฟังแต่มันถูกแชร์มากในประเทศจีน
โดยชาวเน็ตเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามเลยว่าเฮ้ยมากไปหรือเปล่า

คำถามว่าความเหมาะสมที่ลงโทษในฐานะที่พนักงานทำงานไม่มีประสิทธิภาพ
แล้วก็ต้องไปตักน้ำจากซ่วมกินเลยเหรอวะเขาก็มีพ่อมีแม่มีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วก็ที่สำคัญท้องล่วงไปแล้วหนึ่งแล้วกินข้าวไม่ลงเนี่ยไปหลายวัน
เพราะกินอะไรไปก็จะคิดภาพแต่กินอะไรไปก็จะอาเจียนอาเจียนอาเจียนออกมาทุกที
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ไปฮะบนโลกออนไลน์ก็มีคนบันทึกคลิปวิดีโอนี้
ไปแจ้งตำรวจคุณให้มาจับกลุ่มโดยคุมขังเป็นเวลาสี่วัน
แต่ถ้าว่าสื่อเนี่ยได้ถึงการแสดงว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะ
ถ้าสมมุติคลิปนี้ไม่โดนแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ไอ้คนที่สั่งให้ทำก็จะลอยนวลอยู่

แต่ถ้าวันนี้คลิปนี้มันออกไปอ้าวสี่วันเนี่ยเข้าคุก นี่โดนยัง

ไม่รู้ แล้วก็มันก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้อะไร

แล้วก็บอกว่านี่แหละคือแสดงให้เห็นว่าพนักงานในบริษัทเนี่ยได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เหมาะสม

แล้วก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยควรจะเอาอันนี้เป็นให้ดูว่าเจ้านายทำ

ขอข่าวงานแต่งงานระหว่างมายูกับไอ้เป็ดน้ำหน่อย

แต่ผมไม่คบกับลูกคนนั้นหรอก

ต่อไปจะโพสต์สวัสดีวันพฤหัสบดีสีส้มอะไรอย่างนี้
ก็คือกลายเป็นดราม่าร้อนแรงขึ้นมาแบ่งเป็นสองฝ่าย
โพสต์ทวิตเตอร์รัวนะฮะโวยประเทศไทยบอกประเทศไทยเฮงซวย
ซึ่งบางคนก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับ
ล่ามบอกที่นี่เป็นประเทศไทยทำไมถึงดูถูกประเทศตัวเองจัง
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีแท็กพระรันยูนะฮะที่โพสต์ในช่วงจังหวะเวลาเดียวกันเป๊ะ

สาวอิเมจจนต้องโพสต์ฉะแรง
แต่ต่อมาข้อความดังกล่าวก็ถูกลบหายไป

บอกว่าสงสัยเนี่ยดาวย้ายอะไรอะไรก็กู
นะฮะบอกเขาบอกอย่างนี้บอกเออ

นี่ยังไม่ได้เข้าไปอ่านน้องเขาเลย

ทำไมถึงโยงมาถึงผมกับน้องเขา

ชวนฮานะครับบอกว่าต่อไปนี้กูจะโพสต์เท่านี้พอ

รู้เมื่อวานฉันด่ามันเลยบอกเป็นไรอีแท็ก ก็คือหนูนั่งดูเพราะว่าเขาเปิดโอกาสว่าใครใคร
ใครไม่จบมาด่ากูนี่ในไอจีคนก็ด่า

บอกว่าไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์มาใหม่นะคะ

ไม่ใช่เป็นเมืองขึ้นอะไรอย่างนี้ยาวกันไปหมด

แทนเอาอีกแล้วเหรอ แต่เขาว่าเขาไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นเขาก็รถติด
คือแท็กก็บอกเขาไม่รู้ว่าที่อิเมจโพสต์อย่างนั้นอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีข่าวประเด็นนี้อยู่แต่เขาก็โพสต์เหมือนกับบังเอิญไปจ๊ะกันพอดีอะไรอย่างเงี้ย

เออใช่ ไม่เห็นจะอยากรู้เลย

คุณแม่เขาไม่พูดเลย อะไร เขาจะแต่งแล้ว มามา

กิจกรรมของศรีอยุธยาสมาคมค่ะ

กำหนดจะจัดงานกราบอาจารย์สารสัมพันธ์
ชาวสอขึ้นนะคะ
ในวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพัน
เวลา สิบโมงเช้าจนถึง สิบหกนาฬิกานะคะ

โรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ค่ะ

บทเพลงพระราชนิพลในพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

กับ การกราบคารวะ
อาจารย์โดยสิทธิ์เก่ารุ่นต่างค่ะ

ที่เบอร์นี้เลยค่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้ด้วย
ชาวสมาคมศรีอยุธยาก็เรียนเชิญกันได้เลยนะคะ

เบรกก่อนช่วงหน้าหยกแอมยุติความบาดหมาง
เจอหน้าปรับความเข้าใจกันในงานวันเกิดยายกีต้า

ก็ใช่ไงก็ใช่ไงก็ใช่ไง

งจี้หล่อนกินสิเพราะตอนนี้หล่อนสู้
หล่อนตัดต่อหล่อนตัดต่อมูไนท์อืม
เดี๋ยวเราไปชมภาพฟรุ้งฟริ้งกันได้นะคะ
ลูกสาวดิฉันเองค่ะชมพู่อารยาค่ะ
ทำเอาแฟนของนางเอกอร่อยเลิศเหรอ

เชิญ โอเค ไปยังอะเชิญครับ
นางเอกซุปตาชมพู่อารยาเอฮาเก็ตนะฮะ

ความน่ารักนะเมื่อเวลาใครเห็นภาพนี้เกิดขึ้น

นางจัดปาร์ตี้นะคะในการที่จะก่อนที่จะคลอดลูกชายสองคน
ลูกชายฝาแฝดนี่จะลืมตาดูโลกกันในเดือนกันยายนนี้แหละนะฮะ
โดยชักชวนเพื่อนทั้งในวงการนอกวงการที่สนิทกันเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเอมมี่ไอซ์คริสหอวังพลอย ดิวพลอยชวะพร

เนี่ยก็มีด้วยหวานเจี๊ยบผู้จัดการก็ไปด้วยนะคะ

ชมพู่ก็ใส่ชุดคุมท้องสีขาวอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะ

นางก็เลยโอเคฉันก็ใส่ชุดคุมท้องไปบ้าง
บางคนเนี่ยนะคะมีท้องเป็นไฟด้วย

สัยต้องเป็นกระสือ นางเป็นกระ

อะก็แชร์ลงไปในโลกโซเชียลนะคะ

บรรดาแฟนไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างน่ารักกันเลย
เดี๋ยวนี้ดาราชอบจัดงานกันเนาะเธอเนาะเขามีงานกันเยอะๆแยะๆเนาะ แล้วยาก็จัดงานทุกวันนี้ไม่ต้องนี้อีเวนต์แล้วดาราจัดงาน ใช่ไหม งานกัน ทำไมเจออะไรเกิดขึ้นอยากจะรู้ ครับ อันนี้ก็งานเหมือนกัน อันนี้อันนี้งานเข้า ปูพงศิษฐ์ งานเข้าบอกงานนี้มีเสียวเหลือ
เกินพี่ปูพงศิษย์นะฮะเจอมือปืนตัวจริงนะครับฝากตัว

กลางผับดังนี่คืออย่างนี้บอกกลุ่มนักเที่ยวนะครับ

เมื่อมีหนุ่มคนนึงขอจับมือ

แต่อยู่ดี ก็ชักปืนขึ้นมานะชูขึ้น นี่

บอกมีผู้หญิงคนเนี่ยกำลังแบบว่าไลฟ์สดอยู่

ปูแย่ง เอาแล้วเอาปืนเข้าไปได้ไงยะ

เขาบอกอย่างนี้เมื่อเวลามาสักสิบเอ็ดโมงนะครับ

ว่าต้องดูให้จบถึงกับชักปืนด้วยเหรอ
เรื่องแค่นี้เองทั้งนี้คลิปดังกล่าวนะครับ

โดยในภาพนะครับมีคุณปูพงศิษฐ์คำซ้อยไม่ใช่ คุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์ ใช่คนละคนแล้ว กำลังเล่นคอน

นั้นยังไม่ทันจะจับมือตอบโต้เลยเนื่อง

ชักปืนออกมาขู่ปูพงศิษย์นะฮะก่อนที่ปูเนี่ยนะครับจะเดินเข้าไปแล้วก็แย่งปืนมาความ
คืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องราวของเหตุการณ์นี้นะฮะมีรายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ที่สพเมืองอำนาจเจริญสามารถจับกลุ่มตัวชายดังกล่าวได้แล้วนะครับ
ทราบชื่อต่อมาภายหลังว่าพันอากาศเอกพบไตรนาคสุวรรณทหารสังกัดกองทัพอากาศซึ่งมีการแจ้งข้อกล่าวหาในข้อหาพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะและข่มขู่
อย่างไรก็ตามนะทางต้นสังกัดของพันอากาศเอกนะครับ

ได้ดำเนินการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
จากการสอบถามนะครับผู้จัดการปูพงศิษย์นะครับ
บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะตนได้มีการไปแจ้งข้อหานะครับ

แต่ทางตำรวจเองเนี่ยนะครับแจ้งความผิดในสองข้อหาก็คือพกพาอาวุธปืนแล้วก็ข่มขู่
เนื่องจากตรวจพบว่าปืนกระบอกดังกล่าวไม่ได้มีการขึ้นลำเอาไว้นะครับ
เบื้องต้นนะฮะจากการสอบสวนนะครับทราบว่านายทหารในนี้
เป็นแฟนเพลงของคุณปูพงศิษย์แล้วก็ที่ควักปืนออกมานั้น

อะไรวะ จริงเหรอ
ผมว่านะ หรือหรือคุณปูพงศิษฐ์แกอาจจะได้ยินหรือแบบกำลังคิด
เพลงที่มีปืนหน่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า?

อยู่บนเวทีแสงมันใหญ่เรามองเข้าไปมันไม่เห็นอยู่แล้ว
อ๋อเพลงมือปืน นายเป่าหัวผู้คว้างทางเดินนะ จีนี่รู้เรื่องหมดเลยนะ เขาเพลงมือปืน เขาอาจจะขอเพลงมือปืนก่อนชูปืน ขอเพลงมือปืนหน่อยเออ แม่ เพลงที่หน้ากาก ไปร้องไง ดังๆอะ อ๋อเพลงมือ ปืน ก็เลย ก็เลยยกปืน

เอาอีกข่าวหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวจะให้จะให้ตาคนนี้เขาไปชูปืนใส่หน้า
เอาข่าวนี้ดีกว่าหยกแอมก็งานวันเกิดแม่กีต้า
กีต้าก็เป็นผู้จัดอยู่แล้ว อันนั้นคือ
มนต์สิทธิ์คำสร้อยไม่ใช่พงศิษฐ์คำสร้อยผมผมมาพูดผิดเอง
ไม่เป็นไรกัญชัยสามารถทำทุกอย่างในโลกนี้ได้ลองเป็นกูอ่านแล้วผิดสิโอ้โหมึงจะย้ำอยู่
กันอีกสามวันสามคืน เข้าใจป่ะ หรือตั้งแต่วันนี้รายการครบรอบกี่ปีละสองยังสองปี เสียยา
มันก็จะย้ำอยู่อย่างนั้นแต่ถ้า กฎกติกาของข่าวใส่ไข่ในการรับชมถ้ากัญชัยทำผิดผ่านมันไป

ทันเนาะอ้าวกลับมาหยกธัญการนะฮะกับคุณแอมพีรวัตร

เคลียร์เรื่องราวที่ค้างคาขอกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม

คุณรู้ป่ะแฟนใหม่กับใคร ใครอะ ใคร

ไม่ต้องเขียนนามสกุลหรอก เห็นเห็นกล้องเห็นกล้อง กล้องกล้อง

เอาแล้วแต่งงานคืออะไรคุณแม่ที่ข่าว เอา มาอีแอมจะแต่งเออ เอา
เมื่อวานมันโทรมามันจะมีข่าวดีแต่งงานเร็วนี้

ไม่ละครไม่ละครเรื่องจริงเนี่ยแหละ

วันเกิดของกีต้าทั้งหยกทั้งแอม

ก็มีเชนน้องเชนเนี่ยน้องเชนนัทธวัฒน์เนี่ย

ดีใจที่คู่นี้ในที่สุดก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้

คือมันไม่พูดคุยกันเลยเป็นปีแล้วพี่

คือไอ้ที่คุณมาบ้างปิดเนี่ยเขาอยากรู้ไง

เมื่อวานจบปุ๊บพี่มดเดี๋ยวผมจะมีข่าวดีแล้วนะ

เขาบอกเขาเครียดมากตอนที่รู้กันสามคนเนี่ยเขา

ตบปากนะแองจี้แองจี้ แองจี้แองจี้แองจี้ เอาเรื่องต่อไป ก็คุณแม่เล่าให้หนูฟัง มดดำกับพอยจริงเหรอ เอาเรื่องนี้อะเรื่องนี้

ไอ้ไข่ไปไหนนะคะไอ้ไข่ไอ้ไข่ที่เราได้มา

ไอ้บ้า

คิมเบอรี่ประกาศขายรถพอเช่นะฮะ

โดนแฟนคลับเนี่ยกลับไปซัดซะนัวเลย
แต่ในคอมเมนต์เนี่ยกลับมีไฟล์กันนะฮะจนเดือดเลยนะครับ

ไฟ่เหรอเออนะฮะคือเรียกคนใกล้ชิดต้องออกมาสงบศึกนะครับ
ล่าสุดนะฮะสาวคิมก็จำใจต้องตัดใจจากรถยนต์สุดที่รักนะฮะ
เนื่องจากซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้จอดทิ้งไว้เฉย
งานนี้แทนที่จะมีคนมาคอมเมนต์ช่วยกันดันขายของนะฮะ
แต่ว่ากลายเป็นเจอคอมเมนต์ของคนที่เข้ามากันในกระแหน่ว่า
จากนั้นเกิดมหากรรมแฟนคลับซัดกันนัวนะฮะ
คนสนิทของคิมอย่างคุณต้นกล้า
ถึงกลับมาบอกว่าอย่ามาเกลียนในพื้นที่ของชาวบ้าน
อย่าคิดว่าจะสืบจากแอคเคาน์ไม่ได้
คิมเบอรี่เองจะซื้อรถคันใหม่เลยจะขายรถคันเดิม

แต่เรื่องชาวบ้านเอาเวลาไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่าไหม

แฟนพี่ม้าน่ะใครเอ่ยว่ะ

พี่เหมียวไหน เหรอเหมียวปวรัตน์ อ๋อโอเค เหมียวปวรัตน์ ก็ถามถึงเหมียวก็เหมียวปวรัตน์

เดี๋ยวอย่าลืมสองทุ่มเราพูดเปิดไว้แล้วสำหรับดาวราหูย้าย
จะไลฟ์กันสดกับหมอช้างนะฮะทางเฟซบุ๊คไทยรัฐ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ชูวิตตีแสกหน้าเขาบอกมีเรื่องสนุกกันเยอะ
เออครับนะฮะเป็นเรื่องน่าสนใจ
โอเค พรุ่งนี้รายการข่าวใส่ไข่มีไหมคะ มีนะคะ หกโมงเย็นกลับมาเจอกันนะฮะ วันนี้ มีสิคะ พรุ่งนี้หกโมงนะพรุ่งนี้หกโมงเย็น พรุ่งนี้ เจอกันแน่นอน ฝนตกไหม โอ้
เออขอเป็นกำลังใจให้กับน้ำก็
ดูกันอีกทีว่าเขาบอกวันที่สี่ถึงหกต้องเตรียมกันหน่อยนะ

ครั้งนี้น้ำอาจจะมากันเป็นมวลน้ำค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร
ก็ขอให้ทุกคนเตรียมแล้วก็ติดตามสถานการณ์การเตือนภัยตลอดระยะเวลา

ทั้งทุกช่องทางของไทยรัฐก็จะมีการเตือนกันตลอด